คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เราได้มีการนำเสนอเรื่องราวของนักแข่งรถระดับโลกที่มาเที่ยวเมืองไทย
แล้วไปเจอวิรกรรมของมอเตอร์ไซค์ที่ขับบนทางเท้าถึงกับเป็นคลิปที่โด่งดังไปมากมายทีเดียวนะครับ
คำถามคือมีอยู่ว่าเราเคยมีการออกกฎเหล็กในการเอาผิดกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ไปขับบนทางเท้าปรับสูงสุดถึง ห้าพัน บาทเมื่อปีก่อน
แต่ผ่านมาแป๊บเดียวปีเดียวเอ๊ะมันยังมีอยู่หรือเปล่า
คือหมายถึงว่ากฎนี้ปรับแบบนี้ยังมีอยู่
ยังมีอยู่หรือเปล่ายังมีการจับปรับอยู่ไหมยังคงเป็นกฎเหล็กอยู่หรือเปล่า
เพราะว่ายังมีการร้องเรียนจากประชาชนผู้ใช้บริการทางเท้าว่ามันยังคงมีปัญหานี้อยู่คุณผู้ชมครับ
เราควรแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรื่องที่คุณทัศนัยกับคุณมิ้นเกริ่นมาเมื่อสักครู่ เป็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายโดยแท้เลยครับ
ถ้าตราบใดที่ผู้บังคับใช้กฎหมายละเลยไม่บังคับใช้กฎหมาย มันเดือดร้อนไปทุกเรื่องครับ
ไม่เฉพาะเรื่อง มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปขี่บนฟุตบาทหรอก
ถ้าผู้บังคับใช้กฎหมายไปมีผลประโยชน์ไปรับเงินจากสถานบริการ สถานบริการนั้นก็เปิดได้ตีสามตีสี่ตีห้า
มั่วสุมกันอยู่อย่างนั้นได้เยาวชนของเราก็เสียหาย
ถ้าในก่อนนี้ก่อนที่จะมีคอสช ผู้รักษากฎหมายไปมีผลประโยชน์รับสวยมาจากบ่อน
ตอนนั้นบ่อนเยอะนะครับ บ่อนก็เปิดได้ เยาวชนก็ไปคลุกไปมั่วกันอยู่ในบ่อนหมดเนื้อหมดตัวเสียหายเสียการเรียนเยอะแยะ
ฉะนั้นเรื่องใดก็ตามแต่ที่ ผู้รักษากฎหมายไม่ทำตามหน้าที่เพราะไปมีผลประโยชน์กับเขาเรื่องนั้นยุ่งหมด
แม้กระทั่งเรื่องเล็กอย่างเรื่องปัญหาของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
แต่ก่อนเนี่ยตอน ทหารมายึดอำนาจใหม่ๆจำได้ว่า ตอนนั้น ค่าวิน ไม่ต้องจ่ายกันนะครับ
มีเข้ามาบริหารจัดการค่าส่งค่าเสื้อเนี่ยไม่ต้องจ่ายจัดระเบียบ
เดี๋ยวนี้เขาบอกกลับมาเหมือนเดิมอีกแล้ว เสื้อวินตัวหนึ่งเป็นแสนอีกแล้วครับ
แล้วก็มีการเก็บส่งกันเป็นรายเดือนอีกแล้วครับ
แล้วพอเป็นอย่างนี้ บรรดาวินมอเตอร์ไซค์เขาถึงทำอะไรได้ตามใจชอบไงครับ
เพราะเขาคิดว่าเขาจ่ายเงินแล้วนี่จะอะไรกันนักหนา
ทำกันถึงขนาดว่า ขึ้นมาวิ่งบนฟุตบาท แล้วก็เป็นปัญหามาจนถึงวันนี้ครับ
คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาว่าที่เป็นข่าวมาอีกทีนึงเนี่ย
เนี่ยฮะท่านดูในจอสิ เขาโพสต์คลิปวีดีโอลงในอินสตาแกรมของเขา
เขาบอกว่าดูนี่ครับ รถติดเหรอไม่มี
ปัญหาแต่นี่มันคือทางเท้านะ คนไทยก็ไปแปลแล้วก็ใส่คำว่าโวยเข้าไปด้วย
นี่มันคือทางเท้านะเว้ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้น เสียชื่อครับ
อายเขาครับอายต่างชาติเขา เวลานี้ประเทศไทยเนี่ยคนมาอยู่เยอะแยะไปหมด
ชาวต่างชาติ เขาก็อยู่ในเมือง ไปดูสิครับ
ริมถนนสุขุมวิทเนี่ยไล่มาตั้งแต่เอกมัยมาอโศกมาจนถึง มาจนถึงอโศกเนี่ย
ฝรั่งเย็นๆน่ะนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นมั่งฝรั่งมั่ง เกาหลีมั่ง เขาก็เดินไปเดินมาบนฟุตบาท อยู
ต่างชาติเขาก็งงครับ
หันมามองแล้วก็ทำหน้าเหลือหลา
เอ๊ะ ประเทศนี้ปล่อยให้
ดูลักษณะประเทศไทยวันนี้ก็เจริญพอสมควร
ตึกลามบ้านช่องเจริญคนไทยก็เจริญพอสมควร
วิ่งบนฟุตบาทได้นี่เขาดูถูกครับ
เขาดูถูกว่าเป็นเมืองไม่มีกฎหมาย

แล้วเขาก็ตกใจ ผมเคยเห็นกับตาเลยครับ
เฉียวเกาหลีพ่อแม่ลูกเขาสามคน
หน้าตาเฉย แล้วก็ไม่ได้แสดงสำนึกอะไรว่า
ขอโทษขอโพยแล้วก็ไปเลย
ผมว่าเกาหลีสองสามคนนั้นกลับไปบ้านเขาก็ต้องเล่าให้ลูกเมียเขาฟัง
ญาติพี่น้องเขาฟังว่าเฮ้ยไอไปเมืองไทยมานะ

มอเตอร์ไซค์เดินอยู่บนฟุตบาทแท้
ฟุตบาทก็แปลว่าทางเดิน

แล้วท่านดูคลิปต่อไปนี้ที่เขาผมเอามาลงสิครับ

ห้ามจอด หรือขับขี่บนทางเท้าฝ่าฝืนปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท อันนี้ที่คุณ

ขับแบบสบายใจไม่แคร์ป้าย

แล้วก็มีขับกันอยู่อย่างนี้

วันหนึ่งนิสิตนักศึกษา
ของจุฬาลงกรเขาทนไม่ไหวครับ

ว่าควรจะดำเนินการยังไงนี่ภาพนี้
นี่คนเดินฟุตบาทนะครับ
เฉียวชนแล้วต้องถูกหามลงไปในเปรย์เนี่ย

ยังอันตรายเลย เอ๊ะประเทศอะไรกันเนี่ย
ทำไมไม่มีใครใช้กฎหมายให้จริงจัง
เรื่องนี้พอลนลงขึ้นมา
ตำรวจหรือเขตก็จะบอกว่าโอ้ยพื้นที่กรุงเทพกว้าง
ไปทำเอาตอนไหนก็ดูไม่ทันหรอก

ไม่มีทางที่จะเอาเจ้าหน้าที่คนไหนไปดูได้ทันหรอก

คุณบังคับใช้กฎหมายจริงหรือเปล่า
ลองสิครับลองจับปรับให้จริง
ลงโทษให้จริงเอาถึงขั้นยึดรถสิ
แล้วทำกันอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ไฟไหม้ฟาง
ไม่ใช่เป็นสิวรอให้ค้อนเคาะแล้วถึงจะกินเนื้อไม้
ทำกันให้จริงสิครับผมรับรองได้ว่าเดี๋ยวเดียวก็รู้กันทั่วกรุงเทพว่า

ที่นั่นที่นี่เขาปรับแล้วนะถึงขั้น
ถึงขั้นยึดรถนะสมมุติอย่างนั้นนะ
ใครมันจะกล้าครับอันนี้เราเหยาะแหยะไม่เอาจริงเอาจัง
ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นความอับอายขายหน้าของประเทศ
สำหรับชนต่างชาติเขา เอาจริงแบบนี้ไหมล่ะ
ท้องที่ไหนปล่อยประละเลย ย้ายสารวัตรจราจร
ยังปล่อยประละเลยอีกย้ายผู้กำกับ
เขตไหนท้องที่ไหน
ปล่อยประละเลยเอาไหมย้ายผู้อำนวยการเขต
รับรองได้เลยครับ รับรองได้ว่า
ทั้งเขตทั้งตำรวจจะต้องมาเอาจริงเอาจัง
ปรับให้จริงลงโทษให้จริงไม่กล้าหรอกครับ
อันนี้ก็เหยาะแยะทำมั่งไม่ทำมั่ง
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าวินมอเตอร์ไซค์เหล่านี้อย่างที่บอก
เขาเสียค่าวินแล้วนี่เขารวมรวมเก็บเงินส่งแล้วนี่
ฉะนั้นเขาทำผิดอะไรเล็กน้อยก็ก็อย่าไปยุ่งกับเขา
เอาอย่างนั้นเหรอครับ ไปเห็นแก่เงินเล็กน้อย
แล้วไม่บังคับใช้กฎหมายแล้วให้ประชาชนเดือดร้อน

อย่างนี้ผมว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะครับ
ไม่อยากเรียกร้องไปถึงว่าหัวหน้าคอสชต้องลงมาจัดการ
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยควรจะทำอะไรสักอย่าง

มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะแก้ไม่ได้
มันแก้ได้ถ้าตั้งใจจะแก้กันจริง
อย่าไปรับสวยเขารับก็รับไปแต่ว่าต้องเอาจริง
ส่วนเรื่องข่าวต่อไปเนี่ยผมบอกไว้นิดหนึ่งก่อน
เรื่องพรบที่จะเก็บเรื่องข้ามดูแลหมาแมวเนี่ยเอาไปตีทะเบียนเนี่ย

ทำกันมากฎหมายนี้ทำกันมาก่อนจะมีคอสช.
แล้วพอมีคอสชกฎหมายฉบับนี้ก็ตกไป
ตอนนั้นถกเถียงกันมากว่า ถ้าออกกฎหมายฉบับนี้แล้วเนี่ย
คนจะเดือดร้อนไหมสภาพในเมืองเห็นด้วยครับ
หมู่บ้านจัดสรรสภาพในเมืองในกรุงเทพในเมืองเนี่ย
เอาหมาไปตีทะเบียน เอาแมวไปตีทะเบียนใครฝ่าฝืนปรับได้
แต่นึกดูสภาพในชนบทบ้านนอกสิครับ
เลี้ยงหมากันทีนึงเป็นฝูงแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนใคร
แล้วต้องเอาไปตีทะเบียนมีห้าตัวสิบตัวโอ้ตัวละเท่าไหร่ล่ะ
ฉะนั้นประเทศไทยยังมีสภาพต่างกันระหว่างชุมชนในเมืองกับชุมชนในชนบท
คราวที่แล้วเถียงกันมากเรื่องนี้สอสอต่างจังหวัดเขาไม่ยอม
ก็บอกชาวบ้านเดือดร้อน และต่างจังหวัดที่เขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวกันอย่างนั้นเนี่ย
อยู่ในชนบทในบ้านนอกเนี่ยไม่ได้เดือดร้อนใครนี่ครับ
แต่ในกรุงเทพนี่คนเดือดร้อนแต่พอออกกฎหมายมาจะให้ขีดวงว่า
กฎหมายฉบับนี้ใช้ปฏิบัติเฉพาะในกรุงเทพหรือในตัวเมืองหรือในเขต
ในเขตอำเภอเมืองก็ไม่ได้ มันต้องทั่วถึงพอทั่วถึงเดือดร้อนไหมล่ะครับ
ก็เดือดร้อนฉะนั้นอย่าตกใจพรบนี้แค่ว่าไปขอ คอรมออนุมัติ
ยังมีขั้นตอนอีกไกลต้องย้อนกลับไปกฤษฎีกาต้องนำเข้าสภา
เอาเป็นว่าสนชชุดนี้เข้าไม่ทันไม่ต้องห่วง
ต้องรอสภาผู้แทนราษฎรเที่ยวหน้า
สภาผู้แทนราษฎรเที่ยวหน้า
สภาสอสอที่มาจากต่างจังหวัด

ไม่ใช่ว่าใครมีกี่ตัวกี่ตัว
ต้องไปตีทะเบียนแล้วถ้าไม่ตีทะเบียนปรับกันหมด

เดือดร้อนสำหรับคนในชนบทด้วยครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ
ผมเกรงว่าถ้าบังคับใช้จริงนะ
หมาจรจัดจะมากขึ้นเพราะคนเนี่ยจะไม่เลี้ยงไว้แล้ว

คือเหมือนกับเราออกกฎหมายในญี่ปุ่นก็บอกห้ามข้ามทางม้าลาย ค่ะ
ใครไม่ข้ามทางมาลายมีความผิดใช่ไหม
แล้วสมมุติบ้านนอกต่างจังหวัดต่างอำเภอเนี่ยนะ
สมมุติคนจะบ้าจี้จริงนะข้ามถนนไม่ได้เลยเพราะมันไม่มีทางมาลาย นั่นสิฮะ

ให้มันสอดคล้องความจริงหน่อยนะขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับ